แต่อยากให้ท่านดูพระนี่ก่อนพระรูปนี้อยู่ที่อุบลรัชธานี
สังคมออนไลน์แชร์คลิปกันเยอะเหลือเกินเราก็ตามให้นะฮะ
เพราะว่าพระรูปนี้ไปทำพิธีปลุกเสกของให้กับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วกระโดดโลดเต้นไปมาแบบอื้อหือ พระนะที่กระโดดไม่ใช่เด็กนะ
ถูกต้องเดี๋ยวไปดูนะฮะ
มาสู่พระครูทั้งหลายท่านตาเอ็นดูเชิญท่านมาสู่เชิญท่านเชิญท่านเชิญทองขอ
ตีคู่ตาไฟแรงขึ้นมา
ขึ้นมา นี่เป็นคลิปที่พระนี่ฮะ

ให้กับเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ

ขึ้นคือแต่โดดไป
โดนมาเด็กเริ่มนั่งตรงนี้นะครับมีอีกคลิปหนึ่งครับ
ทุกผู้ชมครับเป็นคลิปที่ พระ ไปรีวิวตะกรุดนะเครื่องรางของขลัง
คือบอกว่าทำเองปลุกเสกเองขายเอง ดูฮะ
ตะกรุดไม้เขาลงนะเจริญพร ข้างหลังก็จะมี ป้ายบอก มีฉลากบอกนะ แท้ทุกดอกนะ
จะแจ้งพัสดุเลขพัสเลขพัสดุพรุ่งนี้นะเจริญพร สินค้าเป็นตัวนี้นะ
เป็นแพ็คแบบนี้นะเจริญพร แพ็คนี้ที่ เปิดบูชาอยู่ที่หน้าหน้าเฟซนะ
มีตะกรุดไม้เขาหลง นี่ อันนี้คือการรีวิวเหรอคะ ที่ว่า รีวิวขายเครื่องรางของขลังของพระเขา
บอกกับญาติโยมนี่แพ็คเอาไว้เรียบร้อย แพ็คนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
ตามที่ท่านได้ยินนะครับ มีคลิป ที่พระนำเครือ
ไม้ที่เรียกว่าเครือเขาหลงเนี่ยมาต้มในหม้อด้วยนะครับ
นี่ฮะ บอกว่าทำน้ำมันว่านเขาหลง ถามว่าทำทำไม
ฮะ เราทำได้เลย อันนี้ก็คือน้ำมันว่านเขาลงพันปีนะเจริญพร
มวลสารประกอบด้วยว่านดอกทองตัวผู้ตัวเมีย รากเขาลงพันปีน้ำมันจันทร์
หอม ผงปัทมังโลกี ซึ่งเราทำได้ได้ทำการกวนในวันพระใหญ่นะโยม
วันนี้จัดทำขึ้นพิเศษนะสำหรับบางท่านที่ pre-order ไว้ หอมมาก
จะต้องกวนแบบนี้ไปอีกห้าชั่วโมงอาจารย์พร จากน้ำมันยี่สิบลิตรเนี่ย
ต้องกวนให้เหลือแค่ห้าลิตร
คือญาติโยมหรือว่าชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ไม่สบายใจ
ใช่ไหมคือถ้าคุณจะทำแล้วเป็นคนธรรมดาสามัญทั่วไป
จะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่มีสำนักที่ไหนก็ไม่มีใครว่า

ถ้าคุณไม่ไปทำแล้วไปหลอกลวงต้มตุ๋นใคร
หรือว่าใครกินเข้าไปใช้เข้าไปทาเข้าไปแล้วไปมีอาการแล้วเขาไปแจ้งความนะ

จะมาเจริญพรญาติโยมแล้วก็รีวิวต้มอะไรขายหรือว่า

คนวิจารณ์วิจารณ์เยอะนะครับท่านผู้ชมครับเราตรวจสอบแล้วนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์วัดป่าสว่างสามัคคี
อำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ที่ตรงนี้นะครับ
เราก็เลยไปหาหน่อยนะครับ ไปที่นี่ เจอท่านเจ้าวาดอยู่รูปเดียวนะครับ
นี่นะฮะวัดป่าสว่างสามัคคีที่อุบลรัชธานีนะครับ
เราก็ถามท่านว่าเอ๊ะพระที่ปรากฏในคลิปแล้วหลวงพ่อ เราก็ถามว่าไปไหนแล้วนะครับ
คือพระที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเท่าที่ทราบมาถึงเนี่ยตอนที่ทีมข่าวเราไปถึงนะ
ไปส่งของให้กับลูกค้าอยู่ อะไรนะคะที่ว่ามีพรีออเดอร์มานั่นเหรอคะ
ไปส่งของให้กับลูกค้าอยู่นะครับ พระที่ทำพิธีเสกห นุมานให้ กับเด็กผู้ชาย Happy Here
รีวิวขายของขลังเนี่ยครับ คือนี่ฮะพระปรัชญาพรศรีเศษอายุสามสิบเจ็ดปี
ค่ะ บางคนเขาก็เรียกครูสมิงอาจารย์เอ เอาทั้งครูทั้งอาจารย์เลย โอ้ ค่ะ
มีพระด้วยนี่หมดเลย เป็นพระลูกวัดที่จำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ ต้องเลือกนะบางทีอะ
สำนักสงฆ์วัดป่าสว่างสามัคคี คือท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ค่ะ
คือบางทีสำนักสงฆ์เนี่ยมันเป็นสำนักสงฆ์นั่นแหละ ค่ะ
แต่เขาจะตั้งชื่อ ให้มีคำว่าวัดนำหน้า อ่า ค่ะ
บางทีญาติโยมเห็นก็เรียกวัดเรียกวัดแต่ก็คือสำนักสงฆ์นะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนคนที่กระโดดโลดเต้นในคลิปเนี่ยเป็นใคร
น้องเขาเป็นลูกศิษย์คนสนิทของพระปรัชญาพรนะครับเคยบวชเนรอยู่ที่สำนักสงฆ์ที่นี่
แต่ตอนนี้ศึกแล้ว ไม่ได้บวชเนรแล้ว แต่ยังเห็นเอาอะไรมานุ่งคล้ายสีเหมือนจีวร
ใช่ไหมฮะเอามาพันเอามานุ่งแต่อันนี้เป็นกางเกงนะครับ
สมมุติว่าชื่อน้องเฟียก็แล้วกัน ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบดู เฟซบุ๊ก ของพระปรัชญาพรนะครับ ค่ะ
พบว่าได้โพสต์ขายเครื่องรางของขลังเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ผ่านโลกออนไลน์อะ นี่ฮะ คือในยุคปัจจุบันเนี่ยนะ อ๋อนี่คือเฟซบุ๊ก โอ้โห
ท่านผู้ชมคุณรัชพรผมเคยถามหลวงพ่อนะถามพระผู้หลักผู้ใหญ่อืม
ท่านบอกว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเรื่องของโลกสมัยใหม่ใช่ไหม ค่ะ
โทรทัศน์ วิทยุที่ต้องฟังข้อมูลข่าวสารหรือว่าสังคมออนไลน์
แต่พระก็ควรจะมีไว้เพื่อเผยแผ่ธรรมะ นั่นคือหน้าที่ของพระสงฆ์เนาะ
สอนธรรมะให้กับญาติโยมติดตามข้อมูลข่าวสารแต่นี่
เอามาขายแบบนี้ไม่ได้วัตถุออนไลน์เครื่องรางของขังอะไรพวกนี้
มาขายทางทางออนไลน์พวกวัตถุต่างต่างเนี่ยนะครับ ที่ขายเนี่ย
พระขุนแผนขายองค์ละสามสิบห้าบาท ถ้าคุณอรัชพรซื้อสามองค์ ค่ะ
หลวงพี่ให้เลยร้อยบาท เป็นโปรโมชั่นเหรอคะ นี่เห็นไหม
แล้วก็ยังมีสีพึ่งพรายเขาหลงขายตลับละหนึ่งร้อยบาทโอ้
มีน้ำมันว่านเขาหลงพันปีที่ต้มเองขวดเล็ก
ราคาห้าร้อยบาท นี่ขวดเล็กนะ ขวดใหญ่กว่าอีกทีนึง ค่ะ
มีตะกรุดไม้เขาหลงชุดรวยพันล้าน ซึ่งจะมีทั้งตะกรุดไม้เขาหลง โอ้โห
พระขุนแผนตะกรุดคาดเอวด้วยนะครับเนี่ยรวมกันแล้ว
ชุดละหนึ่งร้อยบาท ชื่อชุดรวยพันล้านชุดละหนึ่งร้อยบาทเหรอคะ ถูกต้อง
แค่หนึ่งร้อยก็รวยเป็นพันล้านได้ มีเขาหลงบวงนาคบาท โอ้โห
ที่ปลุกเสกพร้อมใช้ ขายราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
คือเครือเขาหลงที่พระปรัชญาพรนำมาปลุกเสกเป็นเครื่องรางของขลังต่างของเขาเนี่ย
เขามีชื่อกันมานานแล้วเรื่องเครือเขาหลงค่ะนะจะเจอในป่าลึกนะครับ
เชื่อกันว่าเป็นไม้ที่มีเทวดารักษาคนที่ตัดเครือเขาหลงได้ต้องมีวิชาอาคม
มีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ใครไปเจอในป่าเนี่ยบางทีเนี่ยไม่รู้
เราได้ยินข่าวคนหลงป่า อ่าเขาจะชอบพูดถึงว่าเออเนี่ยต้องไปเดินข้ามเครือเขาหลงแน่ เลย ไป เผลอเดินข้ามเครือเขาหลงหรือเปล่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ก็คือถ้าถ้าหลงป่าจริงก็จะดูไม่ออกว่าอันนี้คือต้นไม้หรือว่าคือเครือเขาหลงหรือคือต้นอะไรเหมือนกันนะ
บางทีโชคร้ายเขาเชื่อว่าโชคร้ายไปเดินข้ามก็หลงไปเลย
บางคนก็หาเจอหาไม่เจอก็มีแต่ว่าเนี่ยถ้าจะเอามาได้ต้องมีวิชาอาคมแล้วก็พระรูปเนี้ยเขาบอกเขาได้มาเขาก็มาทำเป็นเครื่องรางของขลังต่างๆของเขา แปลว่าเขาต้องมีแหล่งเลยนะเพราะว่าเขาถึงขั้นให้ pre-order ได้อะไรได้อะแปลว่าเขาต้องมีแหล่งในการ
ที่จะแบบว่าเอาเครือเขาหลงมาทำสิ่งของอะนะคะ คืออย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเราส่งคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขลงไปที่สำนักสงฆ์สว่างสามัคคีธรรม ไม่เจอครูสมิงอาจารย์เอนะคะ ครับ
แต่ว่าเจอนี่ค่ะ พระไกรสอนสุจินธรรมโมเจ้าสำนักสงฆ์สว่างสามัคคีธรรม

ค่ะก็เล่าให้ฟังเล่าให้คุณติฟังบอกว่าพระเอเนี่ยจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์นี้จริง
เพิ่งจะเป็นพระสงฆ์ได้แค่ยี่สิบเอ็ดวัน

บวชค่ะเพิ่งบวชเมื่อวันที่เก้าเมษายนปีนี้นี่แหละ
ท่านก็เล่าให้ฟังนะคะว่าพระเอเนี่ยนะเคยบรรพชาเป็นสามเณรที่จังหวัดสกลนครปี ห้าแปด
แล้วก็ลาศิกขาด้วยเหตุผลปัญหาทางครอบครัว
จนกระทั่งพฤศจิกายนปีหกสามค่ะ
แม่พระเอก็มาขอบอกว่าให้บวชให้กับลูกชายหน่อย
เพราะมีปัญหากับพ่อเลี้ยงใช้มีดไล่แทงกัน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ให้บรรพชาเป็นสามเณรถือศีลสิบไว้ก่อน
จนกระทั่งเก้าเมษาที่ผ่านมานี่เองค่ะต้นเดือนนี่แหละ
ก็ไปให้พระอุปชาที่วัดมงคลในอุปสมบทเป็นพระ
แล้วก็มาจำวัดที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
พระไกรสอนก็บอกนะคะว่าพระเอเนี่ยเหมือนเป็นคนที่
หกมุ่นอยู่กับพวกเครื่องรางของขลัง
พระเครื่องมาตั้งแต่ก่อนจะบวชเป็นสามเณรแล้ว
แล้วก็มาเริ่มทำตะกรุดหลังจากบวชเป็นพระค่ะ
ส่วนเรื่องคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
จริงเนี่ยท่านบอกเคยเรียกมาตักเตือนแล้วสองครั้งนะ

แล้วก็ถือว่าไม่สนใจรับกิจนิมนต์ของชาวบ้าน
เอาแต่ทำเครื่องรางขายอย่างเดียว
ทำอะไรเล่นๆไปแต่ให้มันพอดีพองามเพราะว่าเคยดุครั้งหนึ่งดุเรื่องไม่รับกิจนิมนต์เลยจะส่งแต่ของขลังนี่แหละ เออ ใช่ แล้วทีนี้ว่าก็เลยบอก ญาติโยมกูสี่หมู่บ้านนี่ มึงเอาอะไรไปตอบแทนเขา อ๋อเคย เคยไม่รับกิจนิมนต์เลยใช่ไหม แค่ไปสวดมนต์ชั่วโมงสองชั่วโมง

มึงมีของเยอะขนาดไหนถึงจะส่ง

บ้าไอ้พวกนี่แหละ

ว่า คาถาอาคม

อันนี้นะเราไม่รู้เรื่องข้างใน
มันเรื่องของใครของมันอยู่ที่ว่าเออใคร
ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาหรือว่ามีจริงหรือไม่มีจริงมันดู
อัตมาไม่ไม่รู้ของเขา
เจ้าสำนักสงฆ์ก็บอกแบบนี้ว่าโอ้นี่มันคือหมกมุ่นเลย
อย่าอยู่ให้ศาสนามัวหมองแปดเปื้อนเลย

ทีนี้คุณติก็อะไม่เจอพระเอไม่เป็นไร
เดี๋ยวลองไปตามหาน้องผู้ชายในคลิปหน่อยสิ

น้องที่สมมุติว่าชื่อน้องเฟียใช่ไหมคะ

แต่ไม่เจอน้องนะคะแต่ว่าเจอแม่ของน้องค่ะ
แม่บอกว่าน้องไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว

เฟียเขาก็บอกว่าเออผมเคยบวชเนรที่สำนักสงฆ์นี้จริง
โดยมีพระเอเป็นพระพี่เลี้ยง
และพระเอนี่แหละเป็นคนสักลิงลมให้ผมเอง

ก็ศักดิ์ได้ครับถ้าเขามีร่ำเรียนมาอะไรมาแล้วศักดิ์เป็นอะไร

ซึ่งน้องเฟียบอกว่าต้นปีผมอยากลองของ
ก็เลยให้พระเอปลุกลิงลมในตัวผมขึ้นมา

ครับ อยากลองนี่สิเนี่ย อยากลองแล้วเป็นไงครับพอลอง
ไม่มีอะไร แล้วที่เรากระโดดรถเต้นเป็นหนุมงหนุมานนะครับ รู้สึกตัวไหม รู้สึกตัวไหม อ่าความรู้สึกเป็นไงตอน ไม่ครับ ไม่รู้สึกตัวเลย อะไรนะครับ ไม่ ไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ คือมันมีเสียงอะไรเข้าไปในหูหรือในหัวสมองไหม

เฟียบอกไม่รู้สึกตัวเลยว่าทำอะไรลงไป

คุณแม่ที่นั่งฟังการสัมภาษณ์ของคุณติกับน้องเฟียอยู่
แม่ยังบอกเลยว่าเฮ้ยแปลกจัง

ยังบอกว่าเออเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายแม่เนี่ย
แต่แม่ก็มองว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

ทุกครั้งที่ไปทำบุญที่สำนักสงฆ์แม่ก็เจอ

ไม่รู้อะแต่หนูไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่

แล้วเมื่อกี้น้องเล่าให้ฟังแล้วเป็นยังไงครับ
น้องบอกน้องไม่รู้สึกตัวเลย

ไม่ได้อยู่ในตอนที่เขาเป็น

ฟังจากที่คนคนอื่นเขาพูด

หนูก็เพิ่งมาเห็นในข่าวนี่แหละ

คือมันไม่รู้ว่ามันเป็นจริงไหม

ก็ศรัทธาหมดแหละ นี่ค่ะเรายังได้ไปคุยกับ
ชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงด้วยนะเขาบอกว่าโอ้โหไม่ไหว
เขาใส่หัวเลยอืมบอกว่าอยากให้พระเอออกไปจากสำนักสงฆ์เลย
เพราะว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ชาวบ้านเนี่ย
ติดก็แค่ว่าเกรงใจพระไกรสอนเจ้าสำนักสงฆ์นี่แหละ

นิมนต์ก็บ่ไป นะ อืมโมได้ส่งของอะไรอะจ๊ะ ส่งของม่วนนี่ละ ม่วนของ
มันเราทรงอยู่อย่างนี้แหละสมมติว่า นับพระไว้แล้วไม่ครบ

นี่คุณยายยังบอกเลยเห็นไหม คือหลายที่เนี่ย ค่ะ
พอชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเนี่ยรวมตัวไปขับไล่พระก็มีมาแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเรา เลยย้อนไปที่สำนักสงฆ์แห่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วไปเจอเอาพระเอกลับมาพอดีเลย อ้าวอุ้ย
กลับมาจากส่งของนี่เขาพาเราไปดูนะครับ นี่คือคลัง คลังวัตถุดิบเหรอคะ?
เครือเขาหลง อุ้ยท่านไปเอามายังไงเยอะขนาดนี้เนี่ย
นี่เยอะมากนะฮะ เนี่ยคนสนใจสั่งบูชาทางออนไลน์อะไรพวกเนี้ย

ก็ไม่รู้เขาก็บอกว่าเครือเขาหลงของเขาอะ

เขาบอกว่าใช่อะเขาก็เนี่ยสั่งทางออนไลน์แล้วก็ไปทำอะไรให้นะครับ

ตามประวัติที่เขาว่ากันต่อกันมาเล่าต่อกันมา

มีเทวดารักษาเอาไว้คนที่ตัดต้องมีวิชาอาคมนะฮะ
หากใครเดินป่าไม่รู้ว่าเป็นเครือเขาหลง
แล้วไปเดินข้ามนี่พัดหลง
ทางด้านของศัยศาสตร์ทางพุทธคุณเนี่ย

พระเอยังมีพระขุนแผนด้วยนะครับ
ขุนแผนที่ใส่กรอบ แล้วมีเครื่องลางของขลังอีกเยอะมาก
นี่ฮะอยู่ในกุฏิเนี่ย ถามอู้ทำไมเยอะจังหลวงพี่
ใส่ถุงเรียบร้อยเลย อันนี้กุฏิหรือโกดังคะเนี่ย
นี่ฮะบอกเตรียมส่งให้กับลูกค้าที่สั่งจองผ่านออนไลน์
นี่เขาก็เปิดให้คุณกิติศักดิ์ดูอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะเห็นไหมฮะเนี่ยมีอันนี้คือสต๊อกสินค้าเลยนะ
ใช่แล้วมีใบแบบลักษณะโพสต์โปสเตอร์ที่แนบไปด้วยใช่ไหม
เหมือนให้รู้ว่ามาจากร้านไหนถ้ารักษณะเหมือนเวลาซื้อของออนไลน์เนาะ
เขาก็จะมีเหมือนเป็นใบให้เห็นว่าเอออันนี้เป็นของร้านไหนอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ
เออจริง ก็ไม่ได้ว่าพระเอแกปั๊มอยู่ในกุฏิได้คนเดียวนะ
กรอบอย่างเงี้ยมีเชือกมีได้

ค่ะ สุดท้ายเอาอย่างนี้อ้าวเรื่องใครจะเชื่อใครจะศรัทธาสั่งซื้ออะไรก็
ว่ากันไป พฤติกรรมความไม่เหมาะสมของการเป็นสงฆ์เนี่ยอันนี้เรื่องสำคัญ
แต่ที่ว่าปลุกเสกนะ เสกหนุมานลิงลมใช่ไหม ค่ะ
ให้กับน้องเฟียเด็กวัยรุ่นที่เคยบวชเนรอยู่ด้วยกันเนี่ย
ตอนนี้น้องเขาศึกแล้วเขาไปทำงานกรุงเทพเนี่ยอยากจะรู้ว่าโอ้โห
ในคลิปเนี่ยถึงขั้นแบบกระโดดโลดเต้นเป็นหนุมานเป็นลิงลมนี่นี่เห็นไหม อืม
พอสักท่องอะไรเข้าไปเนี่ยปุ๊บกระโดดเนี่ย
คือเฟียกระโดดจนเหนื่อยอะค่ะแล้วเฟียบอกโหผมก็ไม่รู้ตัวนะ
ไม่รู้สึกตัวเลย เออ รู้อีกทีก็หอบแล้ว
ติก็เลยบอกหลวงพี่
ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย

เฟียเนี่ย ลองปลุกให้ผมบ้างได้ไหมนี่ฮะ

ตินี่เอาตัวเข้าแลกอีกแล้ว

ตอนนั้นไปทำพิธีตัดวิญญาณอะไรสักอย่าง พระเอบอกได้นะแต่ขอเอางี้
ทีมงานของเราเนี่ยทีมข่าวเราเนี่ยเอาคนที่ไม่ได้ศักยันต์เลยนะ
ไม่มีวิชาอาคมอะไรค่ะกราบพระเอก่อนกราบหลวงพี่ก่อนสามครั้ง
ติกราบไปแล้ว อ่าตอนนี้พระเอบอกติ
ระลึกถึงครูบาอาจารย์ให้ดีแล้วนั่งพนมมือหันหลังมา
ครูบาอาจารย์นี่คือวิชาไหนคะ ไม่รู้ติคงนึกถึงตั้งแต่อนุบาลเลยมั้ง
นะเพราะว่าพระเอแกบริกรรมสวดคาถาอยู่นาน เอามือแตะหลัง ค่ะ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา นะฮะ คาถาที่พระเอสวดเนี่ย
คือจับใจความไม่ได้อะว่าเป็นภาษาอะไรนะ ค่ะ
บทส่งบทสวดอะไรของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อืม
เอาเป็นว่า เราจะดูว่าจะสามารถเสกหานุมาน
ลิงลมอะไรพวกนี้แล้วก็ปลุก หนุมานปลุกลิงลมที่เสกเข้าไปในติเนี่ย
ค่ะ เออ มันจะเกิดขึ้นเหมือนกับน้องเฟียไหม
ลุกแล้วอย่าช้าพุกพุกตาเล่นแล้วมาไปพุกพุกพุกลุกแล้วอย่านั่ง
ท่องคาถาอยู่นี่ห้านาที

เนี่ยตีก็นึกถึงครูบาอาจารย์ไปด้วย
สุดท้ายครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

พระเอนี่เลยบอกเอางี้ไม่เป็นไรอะ อีกคนน่ะมา อ๋อให้ลองอีกคนนึง
ขอลองอีกคนนึง ขอลองคนใหม่

คนที่ศักยันต์ทำพิธีแบบเดียวกับติเลยนะฮะ

เขาสักหลายอย่างเลยนะ ใช่

นี่ครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเสมอภาคกับติ
ค่ะ ทีมงานของเราคนนี้ให้พระเอเนี่ย ท่องคาถาปลุกหนุมานปลุกลิงลมให้อยู่ห้านาที
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ ทั้งคู่เลยเหรอคะ
คือเอาเป็นว่าทั้งคู่ ทั้งคนศักยันต์ไม่ศักยันต์ ไม่เหมือนกับน้องเฟีย
อ่าน้องเฟียแต่ว่าน้องเฟียนี่คือพระเอเป็นคนสักลิงลมให้ อ่า คือสุดท้ายเนี่ยเอาเป็นว่าพระเอบอกกับติ
บอกกับทีมข่าวของเราบอกเอาเป็นว่าขอเสร็จพิธีเท่านี้ก็แล้วกัน ปลุกไม่ขึ้นปลุกของไม่ขึ้น
คือมันทำไมถึงปลุกไม่ขึ้นล่ะพระเอบอกว่าก็มันไม่มีองค์หนุมานกับลิงลมลงมาที่ทีมข่าวของเราทั้งสองคน
มันก็เลยปลุกไม่ขึ้น ค่ะ พระเอบอกสาเหตุที่ปลุกไม่ขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะ
มันเป็นเรื่องธรรมดา คือจิตใจของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ อ๋อเหรอคะ อืม
มันต้องอยู่ที่ความศรัทธาการทำพิธีแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้พลังมากด้วย
แต่น้องเฟียบอกว่าตอนนั้นแค่อยากลองของนะ ก็นั่นแหละเขาอยากลอง
ของเราก็อยากลองแต่อาจจะไม่ได้ศรัทธามากพอหรือยังไร
พระเอบอกว่ามันก็ต้องใช้พลังเยอะด้วยนะฮะ
แล้วการท่องคาถาเนี่ยคาถาที่ได้มาเนี่ยเป็นคาถาจากพ่อปู่ฤษีตาไฟ
ตอนนั้นเคยนั่งสมาธินิมิตฝันเห็นแล้วได้คาถามา
แต่เอาเป็นว่าวันนี้ทีมข่าวของเราไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์สองคนเนี่ย
แม่มันปลุกไม่ขึ้น
แต่ว่าติดติดไม่ติดก็ตามตำหนักก็ไม่ติดเหมือนกันครับบางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติด อย่างอย่างผมหลวงพี่บอกว่าไม่ไม่มีอักขระหรือ ไม่

ถูกหวยที่ผมมั้งผมอยู่ในในผ้าเหลือง อืมเหตุผลเหตุผลที่ว่าทำการปลูกแล้วติดบ้างไม่
ติดตั้งตรงตรงเนี้ยมันมันมีปัจจัยอะไรมา เอ่อคิดว่า
พลังงานที่ว่าสื่อจิตสื่อมันสารเคมีในสมองไม่ตรงกัน
ท่านผู้ชมครับ พระเอยังพูดถึงการบวช
ที่บวชมาสามครั้งเนี่ยเขาเรียกกันว่าชายสามโบสถ์นะฮะ
พระเอบอกอันนี้เรื่องนี้ไม่สำคัญหรอกนะ
จะบวชกี่รอบเนี่ยเพราะยังไงก็ได้บุญเหมือนกัน
ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าพระเอไม่ยอมทำกิจนิมนต์
ไม่ทำกิจของสงฆ์ อันนี้ยอมรับนะครับ
ยอมรับว่าไม่ค่อยรับกิจนิมนต์ชาวบ้าน
เพราะต้องทำเรื่องของเครื่องรางของขลัง

มันไม่ใช่หน้าที่ของสงฆ์ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่เหรอ ค่ะ
พระเอบอกว่ามีความจำเป็นต้องหาเงินไปเป็นค่ารักษาแม่ที่ป่วย
กำไรจากการขายเครื่องรางของขลังเนี่ยเดือนหนึ่งก็ได้สักประมาณ สองพัน บาทก็เท่านั้นแหละพระเอบอก
แม่ผมไม่สบาย ครับผมก็พยายามจะหาเงินไปรักษาแม่ผม กระดูกขาเขาแตกครับ ครับแล้วก็ ก็ต้องก็ต้องเก็บไว้เราก็ต้องเก็บไว้ครับถ้าเราไม่มีไม่มีเราจะเอาเงินที่ไหนไป แม่คุณแม่เป็นอะไรครับ ครับ ใช้เงินเยอะไหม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
เหมือนกันผมก็มีพ่อมีแม่ผมก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแม่ คือถ้าอย่างนี้เนี่ย พระเอกคุณคุณจะสึกดีกว่าใช่ไหม ก็คือออกไปทุ่มเทดูแล
คุณแม่เลยน่าจะดีกว่า ถูกต้องใช่ไหมจะได้เช็ดเนื้อเช็ดตัว ดูแลท่านแล้วก็ ขายของขายสินค้าออนไลน์ให้มันเป็นกิจจลักษณะไปเลยเอา หางานทง หางาน ทำ อายุนี้อาจจะหางานยากแต่ว่า เออ คือ ทำงานหาเงินไป เลยอะ
ทางออนไลน์คุณก็ไม่ได้ลำบากใช่ไหมถ้าคุณ จะขายอะไรของคุณ ค่ะ
อาจจะได้เงินมากกว่าเดือนละสองพันบาทอะไรที่คุณบอกอีก
ว่าเอ๊ะทำไมสำนักพุทธเงียบเลยเวลามีเรื่องแบบนี้สำนักพุทธหายไปไหน
ไม่ได้เงียบนะคะ นายวิโรจน์ชัยพันนาผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานี
ลงไปพบพระเอแล้วค่ะ ไปพร้อมกับประหลัดอำเภอเหล่าเสือโก้ก
จังหวัดอุบลราชธานีผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านด้วย
ก็ไปพูดคุยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คุยกับทั้งพระเอแล้วก็พระไกรสอนด้วยนะคะ
เป็นคลิปเก่าตั้งแต่พฤศจิกายนปีหกสาม
ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระสงฆ์ยังบวชเป็นเนรอยู่

รับด้วยว่าทำพระเครื่องให้เช่าบูชาผ่านโซเชียลมีเดียจริง
เพราะว่าเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องนี้มานานแล้ว
ส่วนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่เผยแพร่ออกไป

ผมพร้อมรับผิดชอบด้วยการลาศึกภายในสามวัน
ว่าเป็นศรัทธาของแต่ละคนนะครับ
ความเชื่อครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ

เมืองไทยเนี่ยมีมาแต่โบราณการ
ผมเพิ่งมา ด้านเมื่อมาหลังเขาเอง
เขามีมาก่อนผมแล้วโลกมีสองด้านนะครับ
ผมมองว่าศรัทธาก็คือศรัทธาเมื่อมีความเชื่อ
มีความเชื่อศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริง
ย่อมเกิด บุญญาฤทธิ์ขึ้น
ผมสึกให้ครับเพื่อความสบายใจของทุกท่านครับ
อีกสามวันครับอีกสามวันผมจะสึกให้ครับ

คืออย่างนี้ไม่ได้ถึงขั้นอาบัติปราชิกอะไร
ก็คือประพฤติไม่เหมาะสม

ใช่ค่ะถ้าอยากศึกษาในพระธรรมจริง
นายจรรย์หัสดีกำนันตำบลพลเมืองก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่า
จริงตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะขอให้พระเอออกจากพื้นที่ไปเลยด้วยซ้ำนะคะ
ครับแต่พอได้ยินว่าพระเอเนี่ยยืนยันว่าจะศึกภายในสามวัน